หลังจากที่เกิดเหตุนะคะนักโทษพยายามหนี
ในขณะที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่นำตัวจากเรือนจำ
แล้วก็เป็นคลิปออกมาในโลกโซเชียลมีเดีย
คนเขาขับรถของเจ้าหน้าที่หลบหนีไป
ส่วนอีกสองคนถูกจับกุมได้
ตอนนี้สามคนที่เขาบอกว่ามีข่าว

โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาจับกลุ่มตัว

มีการวางแผนล่วงหน้ามาแล้วนะ๑เดือน
ไม่ใช่ช่วงที่เกิดเหตุแล้วเขาคิดว่าน่าจะหนีไปได้

เขาร่วมกันทั้งห้าคนวางแผนมานานแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองจับกลุ่มตัว
ผู้ต้องขังที่ก่อเหตุชิงรถควบคุมตัว
ผู้ต้องขังกรมราชธรรมหลบหนี
ที่ศาลจังหวัดหลังสวนชุมพรเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
การจับกลุ่มเกิดขึ้นที่สวนปาล์มน้ำมันเชิงเขาห้วยคล้า
บ้านท่าทองตำบลตะโกอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
สภาพทั้งสามคนนี้นะคะที่ข้อเท้ายังมีตรวนอยู่เลย
คนเช็คชื่อกันสักนิดนึงนะคะอยู่ครบนะคะ
นายพิเชษกลิ่นโอชานายกฤษฎาเกรดนุ้ยและนายธาราทิพย์เพิ่มลาบ
เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากเจ้าของสวนปาล์มน้ำมันนี่แหละ
บอกว่าพบตัวผู้ต้องขังทั้งสามคน

จากนั้นเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
เขารับสารภาพบอกหนีขึ้นไปซ่อน

แต่หลังจากนั้นนั่งอยู่เฉยไง

มาหาผลไม้ในสวนของชาวบ้าน

นายเกร็ดสดาเกรดนุ้ย
ชาวจังหวัดชุมพรหนึ่งในสามผู้ต้องขังเนี่ย

สารภาพว่าแผนการชิงรถหลบหนี
เป็นการร่วมกันวางแผนมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว

ไปฟังเสียงนายกฤษดาคนที่ขับรถหลบหนีหน่อยค่ะ แล้วใครเป็นคนวางแผนชวนหนี วาซินครับ วาซินอ่าแล้วคิดมานานยังคิดนานยังคิดนานยัง
นอกร่วมไหมมีคนนอกร่วมไหม คิดกันห้าคน คิดแล้วก็ที่คิดว่าเก่าว่าจะหนีวันนี้แล้วใช่ไหมหรือวันที่ขึ้นศาลใช่ไหม
ลงมานี่ลงมาเพื่ออะไรที่ว่าถูกจับได้นี่หิวหรือไปไหน หิวนะ ลงมาแล้วจะมาขอข้าวชาวบ้านกินหรือไปไหน

แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไป
จุดแรกที่เขาพาไปทำแผน
ก็คือหน้าเรือนจำอำเภอหลังสวนนะคะ
ซึ่งเป็นช่วงที่จะเดินทางไปขึ้นศาล

ขออภัยนะคะจุดที่สองนี่คือจุดที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิด

ทั้งห้าคนเขาวางแผนวิ่งลงจากรถผู้ต้องขัง
คนที่วิ่งคนแรกคือนายวสินทองยวน
เป็นคนคิดแผนทั้งหมดวิ่งลงจากรถก่อน

ก่อนที่นายวศิลป์จะถูกผู้ต้องขังทับร่าง

และหลังจากนั้นรถก็ออกมาทับร่างเขาอีกทีใน
สินเนี่ยนะคะส่วนนายฤทธิชัยตำรวจก็วิ่งตามไปที่หน้าประตูจับตัวไว้ได้ทัน
ส่วนที่เหลือสามคนที่ขับรถหนีไปนายกฤษดาเป็นคนขับ
เพราะว่ารู้เส้นทางการหลบหนีเข้าป่าเป็นอย่างดี
ส่วนอีกสองคนนายธาราทิพย์และนายพิเชษนั่งเฉยอยู่ในรถ
คือคนคิดว่าสินถูกเพื่อนขับรถ

ส่วนจุดที่สามผู้ต้องขังทิ้งรถไว้ในสวนผลไม้ของชาวบ้าน
หลังจากนั้นเดินเท้ามุ่งหน้าไปที่บ้านร้างหลังหนึ่ง
และมีหนึ่งในสามถอดเสื้อผู้ต้องขังทิ้งไว้ในบ้านร้าง
ก่อนที่จะพากันเดินเท้าหลบหนีขึ้นไปบนเขา
ส่วนวันนี้นะคะอีกประมาณไม่เกินสิบนาฬิกาเนี่ยประมาณนี้นะคะ
จะมีการแถลงข่าวการจับกลุ่มผู้ต้องขังหลบหนี
อย่างเป็นทางการที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร
มีรายงานข่าวว่าอธิบดีกรมราชธรรมจะเดินทางไปร่วมแถลงข่าวด้วยนะคะ
ซึ่งวันศุกร์ที่ผ่านมาอธิบดีกรมราชธรรมบอกว่า
ขอเวลาไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงได้ตัวแน่นอน